คนหนึ่งสองขวบไปยืนถือฟิวเจอร์บอร์ดร้องขอความเป็นธรรมอยู่กลางสี่แยกที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าเขาถูกขู่ถูกทำร้ายร่างกายเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเข้าใจว่าเขาเป็นสายให้ตำรวจ
เรื่องนี้บอกว่าแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้รับการดูแลค่ะ
ทำลายร่างกายเนี่ย พ่อทำลายร่างกายเนี่ยมันตัวไปเลยนะถ้าว่าทำลายร่างกายก็มาไม่เสียทำลายร่างกายได้ไง พอที่เลยก็แกล้งมาตลอด ยิงบ้านมั่งคอยมามั่งลูกบอลยิงกับนู่มามั่ง เนี่ยครับได้แก้ไปเลย
เนี่ยค่ะมายืนถือป้ายร้องบอกช่วยด้วยช่วยผมด้วยอยู่แบบนี้นะคะ
นี่คือนายสมรักเยาวะหรือว่านายบอยอายุสามสิบสองปีค่ะ
ที่สี่แยกไฟแดงหัวถนนสาลามีชัย
บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ข้อความบอกว่าผมและลูกโดนยิงบ้าน
ทำร้ายร่างกายโดนกลั่นแกล้งทุกค่ำคืนโดนแกล้งทุกวิถีทางค่ะ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
เกลี้ยกล่อมนายบอยบอกไปพาลูกสาวสองคนไปสงบสติที่ป้อมก่อนก็แล้วกัน
เป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กค่ะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปหาในบอยด้วยนะคะ
เขาเนี่ยเอารถที่อ้างว่าถูกกลุ่มค้ายาเสพติดทุบกระจกหน้าจนแตกมาให้ดู
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่
ข่มขู่ทั้งทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินหลายครั้งด้วย
เพราะถูกเข้าใจว่าเป็นสายให้ตำรวจทั้งที่เขาไม่ได้เป็น
ที่ผ่านมาก็เอาเรื่องไปร้องเรียนตำรวจอยู่หลายครั้งเลย

กลุ่มอนภัณฑ์ขี้ยาก็ยิงปืนใส่บ้านคุกคามหนักจนตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วเลย
ต้องพาลูกมาประท้วงแบบนี้
คุณกั้งทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณบอย

เมื่อวานเขาบอกเขาเดินทางจากบ้านที่อำเภอบางขัน

พร้อมกับลูกสาวสองขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบคนนึง
ด้วยการขอเรียรายเงินจากคนรู้จักคนละหนึ่งร้อยบาท
ได้เงินมาสามร้อยก็ใช้เป็นค่ารถใช้เป็นค่าฟีเจอร์บอร์ดและค่าปากกา
เขียนข้อความเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ส่วนที่เหลือก็ซื้อนมซื้อขนมกับแพมเพิร์สให้ลูกสาว
บอยบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายที่ตัดสินใจออกมาทำแบบนี้เพราะว่า
กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านคุกคามก่อกวนอย่างหนัก
มีการเปิดคลิปวิดีโอที่มีเสียงปืนกับเสียงพลุ

คุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้พร้อมกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วเด็กก็ร้องไห้หวาดกลัวกันนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะ
เกิดมาหกถึงเจ็ดปีแล้วอะค่ะ

ตะโกนด่ายิงหนังสติ๊กใส่บ้าน
หรือว่าปล่อยหมาวิ่งเข้ามาในบ้านค่ะ
ส่วนภาพอีกเหตุการณ์หนึ่งเขาบอกเกิดขึ้นเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา

ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่เป็นพักพวกของหมูแดง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถของบอย
เอาเหล็กทุบกระจกแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ข้อมือขวาเขาเป็นแผลชะกัน

ยังเอาเหล็กแทงมาโดนลูกสาวคนโตเขาได้รับบาดเจ็บที่หลังอีกต่างหาก
มูลเหตุเขาบอกว่ากลุ่มของหมูแดงน่าจะไม่พอใจ
เพราะว่าคิดว่าเขาเป็นสายให้กับตำรวจ
ก็เลยกลั่นแกล้งทุกวิถีทางค่ะ
อยบอกว่าผมพยายามอดทนแล้ว
หลีกเลี่ยงไม่ตอบโต้มาตลอดเลย

รู้ว่าต้องรับผิดชอบชีวิตลูกสาวสองคน
แล้วก็แม่วัยเจ็ดสิบกว่าปีอีก
บ้านอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้จะย้ายไปอยู่ไหนเหมือนกัน
เมื่อก่อนมีอาชีพเพาะต้นไม้ขาย
แต่ตอนนี้แค่จะออกจากบ้านก็ไม่กล้าออกแล้ว
ถึงขั้นต้องเอากระโถนไปไว้ในบ้านตอนกลางคืน
เพราะไม่กล้าเดินออกมาเข้าห้องน้ำอะค่ะ

คือแม่แล้วก็ลูกสาวทั้งสองคน
ทุกวันนี้อยู่กันแบบหวัดภาวะตลอดเวลา

แล้วใครจะเลี้ยงดูลูกดูแลแม่ล่ะ
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูแลจัดการเรื่องนี้หน่อยได้ไหม เสียใจมากครับไม่เห็นผมอะผมเลี้ยงลูกสองคนและเลี้ยงแม่ และผมไม่เคยไปนั่งบ้านคนอื่นผมไม่เล่นยาไม่ดม
กาวไม่อะไรสักอย่าง ผมไม่เคยสร้างความเดือดร้อนในหมู่บ้านเดี๋ยวมามาคนมาโกรธผมเพราะอะไรแล้วเขาจะฆ่าผมเพราะสาเหตุอะไรนะครับพี่เนี่ยไม่สงสารลูกผมเหมือนแม่ไม่มี
ถ้าผมเป็นอะไรไปแม่ผมเลี้ยงไหวไหมแม่ผมเจ็ดสิบปีเขาไม่เอ็นดูผมอะ ทั้งทั้งที่ว่า
คือบอยบอกว่าบอยเคยไปแจ้งตำรวจแล้วหลายครั้ง

ผมยินดีให้ตรวจผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพ ติดอะไรทั้งนั้นน่ะตอนนี้บอยกับลูกออกมาอยู่นอกพื้นที่เพื่อความห้องประชุมสองเรื่อง
ปลอดภัยแล้วนะคะ พรุ่งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจะลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย
แต่วันนี้ค่ะเราได้คุยกับแม่ของบอย
แม่ที่บอยเป็นห่วงกลัวว่าแม่จะอยู่ยังไงถ้าบอยเป็นอะไรไป
คุณแม่หนูอิ้งวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะ
แม่บอกว่า บอยอะเหรอ แม่ดูไม่ค่อยหวาดผวาเนาะ
บอยบอกว่าอยู่กันอย่างหวัดภาวะใช่ไหม
แม่บอกอ๋อบอยอะเหรอเมื่อก่อนบอยอยู่กับแม่นี่แหละ
พร้อมกับลูกสาวสองคนก็หลานแม่เนาะ
แม่เองแหละที่เป็นคนดูแลทุกคน
แม่เลี้ยงทั้งหลานแล้วก็เลี้ยงบอยด้วย
คือบอยเลิกกับเมียไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องที่บอยไปก่อเหตุอะไรนี่แม่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
แต่เมื่อวานช่วงสายบอยบอกแม่ว่าจะไปบ้านในหัวสักห้าวัน
แล้วก็มีเพื่อนขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับบอยออกไป
ทีมข่าวเราก็เลยถามว่าแม่บอยเขาเป็นคนยังไงเหรอ
แม่บอกอ๋อบอยมันใจร้อนอะ
พอไม่พอใจอะไรบอยชอบทำลายข้าวของจนพังเสียหาย
พี่น้องก็เลยไม่ค่อยอยากจะมายุ่งเกี่ยวเท่าไหร่
ทุกวันนี้บอยไม่ได้ทำงานนะอยู่กับแม่นี่แหละแม่เลี้ยง
แล้วแม่รู้ไหมเรื่องที่บอยไปร้องขอความเป็นธรรมเรื่องถูกแก๊งค้ายาข่มขู่อะ
แล้วบอกว่าครอบครัวถูกทำร้ายอะบอกว่าแม่เองก็หวาดภาวะ
เรื่องนี้แม่รู้หรือเปล่า แม่บอก เหรอ ไม่มีนะ
ไม่มีใครเอาปืนมายิงที่บ้านนะ บอยไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมลูก
ก็ทำไรเลยมันนี่เวอร์ก็มันไปบอกกันมันไปเองเนี่ยว่า
มันไปเองไม่เคยได้เร่งเลยตีระตีบ้าน
แล้วลูกเขาอะตอนนี้ที่ที่เขาเนี่ยสองคนผู้หญิงนั่นน่ะเขาดูแลอยู่ไหม เล่

เรื่องราวมันเปิดเกิดอะไรยังไงขึ้น
แต่เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชจะลงมาติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเองแล้ว

จากนครศรีธรรมราชผมพาไปนคร